ดูเหตุการณ์นี้ชาวบ้านตกใจนึกว่าเป็นเหตุฆาตกรรมนะครับ
เพราะว่าตอนเย็นเห็นชายหญิงคู่หนึ่ง
หอบกระสอบอะไรมาฝังหลังวัด
แล้วปรากฏไปขุดกันดูตอนขุดเนี่ยขุดช่วงบนช่วงหัว

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ

ไม่ใช่คนเกเร อ่า
สรุป นะ สรุปแล้ว เป็น อ่าเป็นสุนัข สรุป หมาตัวมันใหญ่ ดูหัวก่อนดูหัวก่อน
จบข่าวแล้วผมก็ไม่ต้องเล่าแล้วสิเนี่ย

ไม่ได้คุณผู้ชมฟังก่อน
คือไม่ใช่ศพมนุษย์ไม่ใช่ศพคน

คุณดูสิมันมีเหมือนแบบฝังกลบใหม่
ก็นึกว่าเอาศพมาฝังฆาตกรรมแล้วเอามาฝังอำพรางกันหรือเปล่า
คุณดูที่ห่อสิมันดูยาวถูกไหมล่ะ

พอเปิดชัดอ้าวไม่ใช่ใบหน้าคนจ้ะ

คุณผู้ชมฮะเนี่ยบริเวณป่าช้าเก่าข้างกำแพงวัดอ่างเวียน
ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรีนะฮะ
กลุ่มชาวบ้านสี่สิบห้าสิบคนเลยนะคุณ
มาช่วยกันขุดมาช่วยกันลุ้นนะฮะว่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่านะฮะ
หลวงพี่พระลูกวัดไลฟ์สดเหตุการณ์ไปด้วย

ทีนี้ขุดไปขุดมาตรงที่มีหลุมเหมือนฝังกลบใหม่
ความกว้าง สี่สิบ เซน ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน
คุณมันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนหลุมฝังคนตายจริง

ขุดไปลึกประมาณสามสิบเซนเอาเจอห่ออีกต่างหาก
พอเปิดผ้าคลุมเท่านั้นแหละโอ้โหโป๊ะเช๊ะจบข่าวกลายเป็นสุนัขนะครับ
นี่ฮะทีนี้สุนัขพันธ์อะไรคุณ
เจ้าของเอามาฝังไว้เมื่อตอนเย็น

ตอนนั้นชาวบ้านเห็นนะยกกระสอบอะไรมาแต่ไม่กล้าทักนะครับ
หลวงพี่ที่ไลฟ์สดนะก็ชี้แจงกับทีมข่าวของเราบอกโอ้
ตอนนี้ก็โล่งใจกันแล้วเพราะจุดนี้
เขาไม่มีการฝังศพมานานแล้ว
และอยู่เป็นที่น่าสงสัยว่าชายหญิงคู่นั้น
เหมือนเอาศพมาฝังก็นึกว่ามาฝังอำพรางกันนะฮะ
ปรากฏว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องร้าย
อย่างที่ชาวบ้านคิดกันนะครับ